ครับขวางซ้ายเข้ามาอีกแล้วครับทางด้านอุดมเล็ก

ด้วยครับ โอ้แก้มือสำเร็จครับ

หรือว่าอุดมเล็กกำนันลีนุปราณบุรีจากประจวบคีรีขันธ์ครับ
จังหวะหลวมเข้ามาครับสองแรงบวกเลยครับ
ต้องบอกว่าตั้งแต่ไก่โหเลยครับ
โอ้โหจัวลมไปก่อนครับทางด้านเจ้าซุปเปอร์เคนดูครับ
เหวี่ยงซ้ายแล้วหลุดครับพอหลุดนิด โอ้ย
แม่นครับ ดึงจังหวะได้ก่อนครับอาศัยความนิ่งครับ
นี่ครับจังหวะดึงหนึ่งจังหวะแล้วทิ้งด้วยซ้ายตรง
โอ้โห หลับเลยครับ แม่ไม่เสียเวลานับเลยครับท่านผู้ชมครับกรรมการ